เอ้าสามทุ่มยี่สิบแปดนาที เรื่องผีมาแล้วค่ะ เหรอ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นผีพระทุดง อุ้ยตายแล้ว
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนี่ความเชื่อส่วนบุคคลจริง
คนหนึ่งประกาศตามหาพระลูกชายที่ไปเดินทุดงในป่าอืม
แล้วหายไปเป็นเดือนที่บอกว่าเป็นผีพระทุดงเพราะอะไร
เพราะอยู่เหมือนวิญญาณของพระลูกชายมาสิงร่างแม่
บอกว่าถูกฆ่าแล้วฝังทั้งเป็น อืม เฮ้ย
ให้ไปช่วยดูสังขารผมหน่อย อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงที่ผาดำนั่นแหละครับ อ๋อผาดำ ใครใครใครเป็นคนทำคะ
เจ้าอาวาส อืม ทำยังไงคะ มัดมือมัดเท้ามัดตาผมแล้วก็เอาลงหลุม
ผมทั้งเป็นเลย ผมคิดถึงโยมพ่อโยมแม่มากเลย ค่ะ แถมยังตัดวิญญาณผมอีกนะ
เพื่อนผิดใจอะไรทำไมเพื่อนถึงทำร้ายไอ้หลวงพี่ยอดครับผม วันวันไม่ทำอะไร
คิดหาแต่เรื่องปัจจัยอย่างเดียว ค่ะ อ๋อ
สานมือหงายอยู่ที่หน้าตักหลับตาคนนี้คือ
คุณป้าดอกไม้นะคะคุณป้าดอกไม้อายุห้าสิบแปดปี
แกบอกว่าแกถูกวิญญาณพระยอดหรือว่าพระสารวุฒิหลาโพวัยสี่สิบปี
พระลูกชายที่หายตัวไปตั้งแต่เมษายนเข้าสิง
บอกว่าถูกพระจ่อยเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาดำสันติธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าทำร้าย จับมัดมือมัดเท้าแล้วฝังทั้งเป็นในวัด
กักวิญญาณไม่ให้ออกไปไหน แต่ว่าออกมาสิงร่างแม่ได้นะ
แต่พอพูดจบปุ๊บวิญญาณก็ออกจากร่างไปเลย
แต่เหตุการณ์มันไม่จบแค่นั้นพี่อุ๋ยมีอีกหนึ่งดวงวิญญาณมาสิงร่างของแม่พระยอด
วิญญาณนั้นอ้างว่าชื่อพระจ่อยอ้าวพระจ่อยก็ตายแล้วเหรอหรือยังไง
เมื่อกี้วิญญาณพระยอดบอกว่าถูกพระจ่อยทำร้ายและกักขังวิญญาณจับฝังทั้งเป็น
พอวิญญาณพระยอดออกพระจ่อยมาสิงต่อบอกท้าทายว่า
ถ้าไม่มีวิชาอาคมที่เก่งพอหาพระยอดไม่เจอหรอก
แล้วไม่ต้องเรียกหรอกนะหมอปลา ท้าตรงนี้เลย หมอปลามาลองวิชากับพระจ่อยไหมล่ะ แล้วถามว่าทำไมต้องทำร้ายพระยอดอืม
อยากได้เงินจะเอาไปดูแลผู้หญิงหลายคน
บอกเอาร่างเอาลูกเอาหลานมาคืนซะแหละ ทีแรกกูก็สัญญาว่าสิคืนให้อยู่แล้ว เออ แล้วเราจะพิสัญญาเอาพูดกันจุดเสีย อืม สัจจะบ่มีน้ำมูโจรก็ว่าอยู่ดี อ๋อ เป็นโจรหรือเป็นพระนี่ พอได้แล้ว ขอคืนซะ โจรน่ะเนาะ ก็กูก็เป็นโจรมาตั้งสี่สิบห้าปีกูก็จะได้มาบวช อืม เป็นโจรหรือเป็นพระบอกเป็นโจรมา ยี่สิบสามสิบ ปี

ตกลงยังไงเนี่ยเป็นผีเป็นผีหรือไม่เป็นผี
เป็นวิญญาณทำไมมาสิงกันใหญ่เลย
เอ้า บางคนอะฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
แม่เครียดหรือเปล่าคิดถึง ลูกมากจนแบบว่าโจรหรือเป็น พระนี่
เครียดแล้วก็เลยกลายเป็นเพ้อหรือเปล่า
แต่ครอบครัวเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงอะค่ะ
ดอกไม้กับพ่อของพระยอดนะคะ
ดวงตาก็บอกว่าลูกชายพระยอดเนี่ยบวชมาเกือบยี่สิบปี
ชอบปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นพระทุดงสายป่า
เคยบวชสำนักสงฆ์ในอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
เมื่อเมษายนที่ผ่านมาไปจำวัดที่วัดผาดำสันติธรรมที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
ปกติพระยอดจะติดต่อพ่อแม่ตลอด
จนกลางเดือนเนี่ยพระยอดโทรมาขอเงินแม่สามพันบาทแล้วเงียบหายไปเลย
ตามหาที่วัดเจ้าอาวาสบอกว่าไปทุดง
พ่อแม่เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพนาด้วง
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา

ติดต่อพ่อแม่ตลอดขอเงินสามพันแล้วหายไปเลย
ไปหาที่วัดเจ้าอาวาสวัดบอกไปทุดง
ส่งพี่เคี่ยววิมลวันผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่วัดถ้ำผาดำสันติธรรมนะคะ
ไปถึงเนี่ยปรากฏว่าเป็นสำนักสงฆ์กลางป่า

ก็คือพระอาจารย์จันดีฐานจันโทนะคะ

กับพระบัวเรียนพัฒธรรมโม
พระลูกวัดเพื่อนสนิทพระยอด
จ่อยก็พาเดินสำรวจวัดไปที่กุฏิพระยอด
ข้าวของพระยอดยังอยู่จำนวนนึงเลย
แล้วก็ให้พระบัวเรียนเข้ามาอยู่แทนที่แล้ว
ส่วนที่บอกว่าพระยอดถูกฆ่ามัดมือมัดเท้าฝังทั้งเป็น
อำพรางศพไว้ใต้บันไดขั้นที่เจ็ดทางเข้าถ้ำเนี่ย
พระจ่อยบอกเอามามาโยมมาโยมมาเดี๋ยวอัตมาพาไปดู
ไปดูที่ถ้ำหน้าถ้ำไม่มีบันไดค่ะ
ในถ้ำก็ไม่กว้างมีมุ้งแล้วก็แคร่ไม้
ซึ่งพระยอดเป็นคนทำเอาไว้เองเอาไว้นั่งสมาธิ
ทีมข่าวก็เข้าไปสำรวจอีกจุดนึงนะคะ
พบว่ามันมีบันไดทางขึ้นทาด้วยสีแดง
มีเนินดินแล้วก็หินหลายจุดนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
แต่พอตรวจสอบดูแล้วอะค่ะก็ไม่มีร่องรอยต้องสงสัยอะไรเลย
ถามข้อมูลจากพระจ่อยพระจ่อยก็บอกว่า
พระยอดเนี่ยมาบวชตั้งแต่กรกฎาคมปีหกห้าแล้ว
จะมาขอออกทุดงเมื่อยี่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา

หลังจากวันนั้นเนี่ยญาติพระยอดก็มาตามหาถึงสองครั้ง
แล้วขู่บอกจะแจ้งความดำเนินคดีด้วย
จ่อยบอกอัตมาไม่เคยเรียกปัจจัยจากญาติพระยอดหรืออะไรเลย
ส่วนที่ร่างทรงบอกว่ามีคนในวัดทำร้ายจนตายแล้วเอาศพไปซ่อนเนี่ย

เอาร่างทรงมาชี้เลยว่าตรงไหนยังไง

เชื่อว่าเขาก็คงจะมีทุกข์พอแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยพระยอดซื้อมือถือให้พระจ่อยหนึ่งเครื่องนะ
ราคาพันกว่าบาทแต่พระจ่อยก็ยกให้ญาติโยมคนอื่นไปแล้ว
เอาเป็นว่าแบบนี้ละกัน ถ้าพระยอดเห็นข่าวนี้
ขอให้ติดต่อครอบครัวด่วนเลยละกันนะ
พระจอยว่าท่านบอกเอาล่างส่งมันซี่เลขาอยู่มองใดทำมองใดนี่ละอาตมาถึงบ่เสียผีเจ้าเขาอยากให้ชาวพุทธเฮานี่หูแจ้งตาใสจากผีเจ้าเขาส่งพวกมันนี่จักที่ เอามาชี้เลยอยู่มองใดถ้า แม่นจริงๆเนี่ยอาตมาบ่ได้หนีไปใส่กลางวันกลางคืนอยู่นี่จำวัดอยู่นี่ฉันอยู่นี่อ่า พระบัวเรียนเพื่อนสนิทพระยอดก็บอกนะคะว่าเป็นคนพาพระยอดมาบวชวัดนี้
ก่อนหน้านี้ก็บวชแล้วศึกมาสี่ครั้งแล้วพระยอดเนี่ยขยันแต่ก็เอาแต่ใจตัวเอง
คิดเล็กคิดน้อยแต่ชอบบ่นถึงแม่ตลอด
เช้ายี่สิบสี่เมษายนประมาณสักตีห้าเนี่ย
พระยอดมากราบลาเจ้าอาวาสขอออกทุดงรูปเดียว
ก็แนะนำให้ทุดงกลับบ้านไปที่นครพนม
แต่เห็นว่าล่าสุดมีคนไปเจอพระยอดที่ภูบ่อบิตอำเภอเมืองเลยนะคะ
คือชาวบ้านบอกว่าเห็นพระยอด ยี่สิบสี่ เมษายน
บอกจะทุดงไปเรื่อยไปตามจิต
แม่ค้าขายของชำที่ภูบ่อบิตก็บอกว่า
พระยอดมาจริงมารูปเดียวเมื่อสี่พฤษภาคมเจออยู่
ซื้อน้ำดื่มทางร้านก็เลยถวายให้
พระยอดบอกจะทุดงกลับบ้านที่นครพนม
แต่พอไทม์ไลน์มาเปรียบดูเอ๊ะมันไม่ตรงกันอะ
ญาติบอกว่าพระยอดไปวัดถ้ำผาดำสันติธรรมต้นเดือนเมษา
แต่พระจ่อยกับพระบัวเรียนบอกมาช่วงเข้าพรรษา
คือกรกฎาคมหกห้า ไทม์ไลน์ครั้งสุดท้ายที่หายตัวไปตรงกันคือ ยี่สิบสี่ เมษายน
และครั้งสุดท้ายที่ชาวบ้านเจอก็คือสี่พฤษภาคม
ล่าสุดพ่อพระยอดก็ออกมาบอกด้วยนะคะว่าก็ยังมีความหวัง
ใดที่ไม่เจอศพพระยอดก็เชื่อว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ
บอกพระยอดขาไม่ค่อยดีก็ไม่เชื่อเลยว่าจะออกไปทุดงแค่รูปเดียว
เอาเป็นว่าไอ้ผีไม่ผีตายไม่ตายเนี่ยเอาไว้ก่อนก็ได้
ฝากตำรวจทีละกันตามหาพระลูกชายให้หน่อย